ซึ่งพอออกมาแล้วเนี่ยคนหนึ่งยังติดอยู่
คนที่ออกมาเนี่ยนะคะมีหนึ่งคนในสี่เนี่ยมาข่มขู่

คือพอพอประกันตัวออกมาเสร็จแล้วเขามาบ้านยายเลยเหรอหรือยังไงคะ
เปล่าเขาพูดก่อนที่จะจับตัวแล้ว

บอกว่าถ้าเกิดเขาติดคุกเขาบอกว่าออกมาเขาจะฆ่าล้างโคตร

ตามข่าวนะเขามีประวัติคดีใช่ไหมเลยทำให้กลัว

ฆ่าคนค่ะ

เขาหนีคดี พ้นคดีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้ว อ๋อ อ๋อ

คือหมายถึงว่าคือเรารู้ว่าเขามีคดีฆ่าฆ่าคนใช่ไหม
แต่ว่าหนีคดีจนหมดอายุความ
ใช่ไหมแล้วก็มาอยู่ในหมู่บ้านเรานานยังค

ทีนี้ตอนที่เขามาอยู่ในหมู่บ้านตั้งนานแล้วอะเนาะ

เขาเคยมีประวัติในการทำร้ายหรือมีทะเลาะวิวาสอะไรกับใครไหม

แล้วกับบ้านเราเนี่ยเขาสนิทไหมคะคนนี้
ก็เคย ทักทายกันอยู่เหมือนชาวบ้านธรรมดากัน

เขาคุ้นเคยกับใครในบ้านคุณยายคะ

แล้วเขาเคยเขาต้องเคยเห็นน้องมาตั้งแต่เล็กแล้วสิ

เพราะยายเลี้ยงตัวเล็กเนี่ยมาตั้งแต่ขวบกว่าเนอะ

เวลาเขามาที่บ้านเราเขามีอาการผิดปกติบ้างไหมคะ
เช่นเช่นเขาอาจจะถามหา น้องคนนี้บ่อยหรือมาแล้วเล่น
ไม่เขาไม่ค่อยได้มาเขาไม่ค่อยมาแต่เราไปหา
เพราะเราก็เคยเป็นเพื่อนกับเมียเขานะ อ๋อ

เขาเคยขู่ไว้ตั้งแต่ก่อน

เขารู้ข่าวว่าเราจะไปแจ้งความอะ

เดี๋ยวถ้าเขาติดคุกคดีนี้ออกมา

ทีนี้พอพอเขาแต่เขาประกันตัวนี่เนอะ
ก็เท่ากับว่าอยู่ประมาณคืนนึง

ใช่ไหมคะเขาออกมาแล้วเขามาที่บ้านยายไหม
ไม่ได้มาไม่มีใครมาเลย

แล้วเขายังอยู่ในหมู่บ้านกันไหมคนที่อยู่ตัว
แล้วครอบครัวของแต่ละคนนี่เคยมาคุยอะไรกับบ้านยายไหมคะ

เขาก็บอกว่าทีแรกเขาก็ถามว่า

ก็คือ เหมือนกับว่า
อยู่กันแบบพี่น้องดีกว่าแล้วอย่ามาสร้างศัตรูเลย

แล้วทำไมทีแรกไม่คิดจะมาถามมาถ่ายกัน
ไม่เคยคิดจะถามพอมีเรื่องปุ๊บไอ้เนี่ย
ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาอะไรเขา
แต่ก็มีคน เขาพูดกันว่า

ทีนี้ตอนที่ตอนที่มาคุยนะคะคือ
ทุกครอบครัวเลยไหมมาคุยกับคุณยาย
ไม่มีคนเดียวพอพูด
มีคนเดียวแต่เขาบอกว่าเขาจะเป็นเหมือนเหมือน
คุยกันได้หมดไหมล่ะห้าคนเขาสามารถเอามารวมได้อะไรอย่างนี้
อืมแล้วเขาเสนอเงินไหมคะ

แต่เขาก็พูดมาว่าจะให้เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
แต่ให้เราพูดตัวเลขไปแต่เราไม่ได้พูดกัน
ยายไม่เคยเลยใช่ไหมยายไม่เคยเอ่ยเลยใช่ไหม

อันนี้ที่ถามคืออย่างนี้นะคะคือให้เข้าใจตรงกันว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะ
แล้วก็ในส่วนของเขาเองเขาไม่ปฏิเสธไหม

หรือว่าเขายอมรับแต่แค่ขอเคลียร์เฉย
ไม่แบบนั้นเลยปฏิเสธ

ว่าคนบ้านเขาไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้เนี่ยสำนวนของตำรวจเนี่ยส่งไป
ซึ่งก็มีหลักฐานการตรวจร่างกายเด็กใช่ไหมคะยาย

แล้วสำนวนก็คือสรุปส่งไปจนกระทั่งมีการฝักขังนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกคือออกมาแล้วไม่ได้มีข่มขู่อะไรเพิ่มเติม
แต่ว่าเคยข่มขู่ไว้ ใช่ไหมคะ
ทีนี้เวลาใช้ชีวิตในหมู่บ้านด้วยกันเนี่ยค่ะ
เจอหน้าครอบครัวของแต่ละคนเนี่ยว่ายังไงกันบ้างเจอไหมยาย
เจอ เจอแต่ไม่ไม่นั่นกันขี่รถส่วนกันเฉย

แล้วเหตุที่วัดเนี่ยยายเคยไปถามที่วัดไหม
วัดวัดเนี่ยรู้เรื่องอยู่แล้วใช่ไหมคือมันเป็นข่าวขนาดนี้มันต้องรู้แล้วใช่ไหมคะ
แต่ตอนนั้นเคยไปถามไหมว่าวัดรู้ไหมว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้
รู้ไหมว่าใครเป็นคนของวัดทำบ้าง
เขาก็รู้กันพระเขาก็รู้แต่เขาไม่เห็นตอนทำแค่นั้นน่ะ

ก็ข่าวชาวบ้านเขาก็กระจายกันไปคุยกันไป
มามารู้เรื่องเหตุหลังสุดหรือว่ารู้ก่อนหน้านี้แล้ว
เขารู้ก่อนแล้วเขาไม่กล้าบอก
แล้ววัดก็รู้ก่อนหน้านี้แล้วเหรอคะ
เขาก็รู้กันค่ะเขาไม่กล้าบอกยายนะ อ๋อ

อันนี้ก็ไม่ได้ไปหารู้แต่หลวงตาที่ชอบไม่ได้ไปคุย

ช่วงนี้ไม่เจอเลยเพราะว่าอยู่แต่ในบ้าน
ทีนี้ตอนที่มาร้องมูลนิธิปวีนาคือว่าอยากขอการคุ้มครอง